คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการเกณฑ์ทหารหน่อยค่ะ
ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนจนถึง สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา
ทางกองทัพบกก็เปิดเผยว่าปีนี้เนี่ยมีตัวเลข
ของผู้ที่มีคุณสมบัติครบเป็นทหารแสนกว่าคน
แต่เกือบครึ่งหนึ่งคือคนที่สมัครเป็นทหารเองนะคะ
โดยเรื่องนี้การตรวจเลือกทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อย
เสร็จสิ้นลงแล้วตั้งแต่ สิบสอง เมษายนค่ะ
ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเข้าประจำการในผลัดที่หนึ่ง
จะถูกเรียกให้ไปดำเนินการด้านธุรการ
เพื่อที่จะทราบวันเวลาในการเรียกรายงานตัวเข้าประจำการ

ปีนี้มีชายไทยเข้ารับการตรวจเลือกกว่า ห้าแสนคน
กองทัพก็ได้คัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติครบ
ไว้เป็นทหารกองประจำการเนี่ย หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ คน
เป็นทหารบกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมากที่สุด
คนนะคะทหารบกกับทหารเรือเท่ากันเลย
ซึ่งทหารกองประจำการปีนี้เกือบ สี่หมื่นห้าพัน หรือร้อยละ สี่สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด
อันนี้ร้องขอสมัครรับราชการทหารด้วยตัวเองนะ ดีจังครับ
ทีนี้กองทัพบกเขาก็เลยประเมินว่ามาจากสาเหตุ
ปัจจัยอะไรบ้างก็คิดว่าน่าจะมีหลายเหตุผล
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าตอบแทนสวัสดิการกองทัพ
รวมถึงภาพลักษณ์ที่ดีของทหารในการดูแลประชาชน

แต่ถ้าเกิดไปดูสถิติย้อนหลัง ห้า ปีค่ะ
ก็จะพบว่าผู้ที่สมัครทหารปีนี้
ถือว่ายังน้อยกว่าปี ห้าเก้า ปี หกสิบ นะ
ปี ห้าเก้า กับปี หกสิบ สมัครกันเยอะนะ
กับ ห้าหมื่น คนนะฮะปีนี้ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ
ค่ะสำหรับผู้ที่มีเหตุจำเป็นหรือว่าขัดข้อง
ไม่ได้รับการตรวจเลือกทหารตามหมายนัดปีนี้
ดังนั้นจะต้องรีบไปติดต่อยังเจ้าหน้าที่ศัษฎีเขต
อำเภอหรือว่าจังหวัดตามภูมิลำเนาทหาร
จะได้ดำเนินการต่อตามขั้นตอนที่ถูกต้องต่อไปนะคะ
ส่วนผู้ที่ผัดผ่อนปีนี้นะฮะเดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่นะ
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารานะครับที่ผัดที่ผ่อน
เพราะว่าติดภารกิจก็ต้องรอปีหน้ากันอีกทีนะครับ